คุณผู้ชมค่ะมาต่อบุญกันที่นักร้องสาวคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับพี่สิริพรอำไพพงศ์พี่สาวของเราคนนี้เนี่ย
ก็ถูกรางวัลบ่อยเหลือเกินเหมือนกัน โอ้โหนี่เขานับถือพญานาคมาก
ใช่ที่สำคัญเขาเป็นคนที่เดินหน้าทำบุญสร้างบุญอยู่ตลอดนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่พี่สิริพรอำไพพงศ์
ที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดสิริพรอำไพพงศ์นะ

พี่สิริพรได้ร่วมบริจาคทรัพย์สมทบทุนในการก่อสร้าง
โดยจะมีพิธีขึ้นนะคะในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนี้
และไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างในตอนนี้เลยนะคะ
เขาเรียกว่าบุญต่อบุญบุญต่อบุญต่อบุญ
พี่สิริพรอำไพพงศ์เนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้นะว่าเวลาถูกรางวัล
เขาก็จะนำเงินรางวัลที่ได้ไปทำบุญต่อ
มันเหมือนเป็นการได้รางวัลมาแล้วก็ไปต่อ
เขาบอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเงินมันไม่ใช่เงินของเรา

เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องต่อบุญด้วยการทำบุญต่อไป
ใครสนใจก็ไป ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราบอกเมื่อสักครู่นะคะ ร่วมบุญกันได้